ส่วนเหตุการณ์นี้เราตามความคืบหน้าให้เพราะว่าเมื่อวานเราเล่าไปสั้น
คือเมื่อวานนี้ค่ะที่นครศรีธรรมราชที่เดียวกันเลย
บ้านหลังหนึ่งนะคะที่นครศรีธรรมราชไปพบศพผู้หญิงคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านคนนี้คือผู้ต้องหานะคะ
ชื่อว่าในจ้องชื่อเล่นชื่อในจ้อง
ตกเป็นผู้ต้องหาก็เพราะว่าเป็นแฟนใหม่ของผู้เสียชีวิต
แล้วหายตัวไปเลยหลังจากพบศพผู้เสียชีวิตนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
สภาพศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะที่ศีรษะเนี่ยมีแผลคล้ายกับถูกขวานจามสามแผลนะคะ
แล้วก็มีร่องรอยที่คอคล้ายกับถูกเชือกรัดเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แล้วในจ้องคนนี้เป็นแฟนใหม่ของผู้เสียชีวิตเพิ่งคบกันได้แค่สองเดือนแล้วหายไปเลย
ตอนนี้เรียกเป็นผู้ต้องหาได้เต็มปากนะคะเพราะว่าได้มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยอยากให้ดูหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้เพราะว่าออกหมายจับและยังจับตัวไม่ได้

วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่พบศพไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวเพ็ญศรีนะคะเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้
จ้องชื่อเต็มของเขาที่เป็นผู้ต้องหาก็คือนายประยงอินถนอมอายุสี่สิบ
คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปที่บ้านที่พบศพ เพราะว่าที่บ้านญาติก็ได้นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
ก็คือบรรยากาศเศร้าอะค่ะเพราะหลายคนยังคาใจว่าในจ้องคนนี้ ผู้ต้องหาคนนี้
ก่อเหตุตอนไหน ก่อเหตุเวลาไหนแล้วทำไมถึงลงมือก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
ทั้งที่ก็คบกันเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันมาเนี่ยสองเดือนเนี่ยค่ะ
น้องชายของผู้ตายค่ะนายสมพรนวลวงอายุสี่สิบแปดปี
บอกเลยว่ามั่นใจมากว่าในจ้องคนนี้ คือคนก่อเหตุ
จ้องน่าจะใช้เชือกผูกคอพี่สาวตอนที่พี่สาวกำลังหลับอยู่
แล้วก็ใช้ขวานจามไปที่หัวสามครั้งจนกระโหลกเปิด
เลือดไหลนองเต็มเตียงนอนเลยค่ะ
พอก่อเหตุเสร็จก็ทิ้งขวานเอาไว้เพราะว่าที่จุดพบศพก็มีขวานน่ะนะคะ

ช่วงสองเดือนที่ผู้ตายคบกับในจ้อง
น้องชายของผู้ตายบอกว่าเคยเตือนแล้วนะคะ
ทุกคนในครอบครัวทั้งเตือนทั้งห้ามบอกว่าเลิกกันเถอะอย่าไปคบเลย
นี่นะคะบอกหลายครั้งแล้ว
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจตามจับในจ้องให้ได้ให้เร็วที่สุด
และสำคัญเลยนะคะคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ให้พาในจ้องมาขอขมาศพพี่สาวด้วยนะ
พี่จะได้จากไปอย่างสงบค่ะ
ซึ่งถ้าดูอาการเลยคือผู้โก้แล้วเดี๋ยวฟันใหญ่มีเสียงไง

เรียกว่าผู้ก่อตายเลยฟันซ้ำก็ไม่ตายนะ
น้องสะพ้ายของผู้ตายค่ะนางศรีวัลจันทมาศอายุสี่สิบสามปี
บอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะว่าจ้างให้ในจ้องไปช่วยทำงานปูกระเบื้องที่บ้าน
จะได้มีรายได้เพราะว่าตอนนั้นในจ้องไม่มีงานทำตกงานอยู่
นางศรีวัลไม่อยากให้ผู้ตายลำบากก็เลยจ้างในจ้อง
จะได้ช่วยกันทำมาหากินจะได้มีรายได้เพิ่ม
ก่อนหน้านี้นางสาวเพ็ญศรีก็เคยเล่นกับหลานชายอายุสองขวบ
จ้องไม่พอใจค่ะ หาว่ารักเด็กมากกว่าเขา ทุบตีเลยนะคะ ครับ อืม
ทุบตีต่อหน้าต่อตาเด็กสองขวบนะคะยังไม่พอค่ะคือตัวผู้ตายเนี่ย
ก่อนหน้านี้จะไปคุยกับใครคุยกับเพื่อนบ้านคนไหนก็ไม่ได้
จ้องไม่พอใจอีกเคยไปกระโดดถีบผู้ตายต่อหน้าเพื่อนบ้านเลยนะคะ
คือคนแถวบ้านเขาเอือมระอากันหมดเขาหวาดระแวงกันหมด
ไม่มีใครกล้าคุยกับในจ้องเลยจนไม่มีใครกล้าคุยกับผู้ตายด้วย
เพราะกลัวว่าคุยแล้วในจ้องจะโมโหอืมแล้วหลังจากที่ในจ้องก่อเหตุเนี่ยค่ะ
สินของผู้ตายก็หายไปด้วยนะคะครับคาดว่าในจ้องก่อเหตุแล้วก็เนี่ย
คงจะเอาทรัพย์สงทรัพย์สินอะไรหนีหายไปหมดเลยปมเหตุคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องญาติของฝ่ายหญิงอะค่ะ
กีดกันยุโยงให้เลิกกันซึ่งทางญาติเขาก็ยอมรับนะคะ
ทางญาติก็พยายามบอกนางสาวเพ็ญศรีผู้เสียชีวิตมาตลอดบอกว่าอย่าไปคบกับในจ้องเลย
ก็ด้วยพฤติกรรมของในจ้องที่แบบคนเขาเอือมระอากันหมดก็เลยไม่อยากให้คบ
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าในจ้องก็เลยไม่พอใจที่ครอบครัวของฝ่ายหญิงกีดกันก็เลยมาก่อเหตุนี้
พ่อแม่ก็บอกว่าให้เลือกนะผู้ชายคนนี้มันไม่ดี

ลูกสาวของผู้เสียชีวิต
คือพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยญาติญาติไปรับมา
รับมาจากโรงเรียนยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนี่ค่ะ
คือพอรู้ว่าแม่ถูกแฟนใหม่ฆ่าตายเนี่ยนะ
ร้องไห้แทบเป็นลมนะคะ
เนี่ยญาติญาติไปรับมาจากโรงเรียนเลย
เหตุการณ์นี้ก็คือเมื่อวานนะคะ
คนร้ายก่อเหตุกลางวันเลยนะคะแล้วตอนดึกก็หนีไป นี่ค่ะ
คือมารู้ว่าตายอยู่ในบ้านก็เพราะว่าเช้าแล้ว
แล้วก็เอ๊ะทำไมไม่ออกมาจากบ้านสักที
บ้านหลังนี้เงียบผิดปกติเข้าไปดู
ก็ปรากฏว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้านส่วนแฟนใหม่ก็หายไป
ตำรวจสพทุ่งสงศ์ขออนุมัติศาลออกหมายจับในจ้อง
อินถนอมอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ยังจับไม่ได้เลย